อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะแนะนำให้กินกันอยู่ที่พิศนุโลกบ้านผมนะครับ
ใครรู้จักก็ว่ากันไปแต่ถ้าใครยังไม่รู้จักอิวกล้วยแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปรู้จัก
ติดตามกันเลยในช่วงของคุณชนะอยากเล่า
คุณผู้ชมอิ๋วกล้วยครับ

นี่บางคนรู้จักแต่บางคนไม่รู้จักให้ดูหน้าค่าตา
นะตอนแรกดิฉันไม่เคยรู้จักอิ๋วกล้วยมาก่อนเลย
มันจะมีอยู่สามรูปแบบครับน้องใบตองคือรูปดอกบัวรูปสามเหลี่ยมและรูปกะหรี่ปั๊บแบบนี้
คือดิฉันทำความเข้าใจกับอิ๋วกล้วยนานมาก
มีคนอธิบายว่าอิ๋วกล้วยมันจะคล้ายกับมีแป้งข้างนอกแล้วมีผักข้างใน
ดิฉันก็บอกอ๋อกุ้ยช่ายเหรอ คือคุณนึกออกไหมคนไม่เคยเห็นอะ
คนละแป้งแล้ววิธีการทอดก็ไม่เหมือนกัน
แต่ข้างในไส้มันจะลักษณะแบบนี้ซึ่งปัจจุบันมันมีหลายไส้ค่อยเล่าไปแล้วกัน
คือถ้าแบบเน้นไส้ผักก็จะมีพวกกะหล่ำเห็ดหูหนูเห็ดหอมและแครอทผัดรวมกันเป็นไส้ในนั้น คล้ายๆอะไรนะ
ไส้ป่อเปี๊ยะ อารมณ์แบบนั้นนะครับคุณผู้ชมครับอะถ้าอยากจะกินแล้วก็อิวกล้วยแบบรสชาติ original ต้นตำรับไปที่โรงเจที่จังหวัดพิษณุโลกแห่งนี้
รงเจอือเค้งเสียงตึง เป็นญาติกับบูตึงหรือเปล่าไม่แน่ใจ เอาแต่อย่างนี้ ไม่รู้สิ
ที่เห็นอยู่นี้คุณเจ้าของร้านนะครับนางสาวยานิสาจันทาทุมอายุสามสิบแปดปีเองเป็นรุ่นหลานแล้วครับ
ของโรงเจแห่งนี้เธอเล่าว่าอิ๋วกล้วยของเธอน่ะเป็นขนมของคนจีนที่ทำกินในงานมงคลต่าง
และทำกินทั่วไปตาม บ้านเรือนคือเป็นรสชาติแบบบ้านเลยครับคุณผู้ชมครับ

สมัยนั้นยุคนั้นเลยซึ่งในจังหวัดพิศนุโลกนะ
เอาแค่ในพิศนุโลกหาทานยากมากแล้วเพราะไม่มีใครเขาทำหรอกครับ
แล้วอย่างนี้ครับตัวเธอเองทดลองทำแล้วเอาไปขาย
ปัจจุบันมีสามไส้สามแบบให้ได้เลือก
ไส้แบบแรกคือดั้งเดิมเลยก็คือไส้ผักที่จะมีส่วนผสมของกะหล่ำเห็ดหูหนูเห็ดหอมแล้วก็แครอท อืม
ส่วนอีกสองไส้เอาใจวัยรุ่นขาโจคือยังไง
เป็นไส้ไส้ถั่วทอง

ถั่วเหลืองผสมกับถั่วลิสงบด มันจะหวานหวานหน่อยไง อ้าวส่วน ฉันชอบอะ โอ้ชอบกินถั่ว

ผมนะผมชอบอยู่แล้วเอาอุ้ยผมชอบกินไส้เผือกเอางี้

เขาบอกว่าไส้ที่ขายดีที่สุดคือไส้ผักแบบดั้งเดิมน้องใบตอง ปัจจุบันขายไงขายออนไลน์ ขายออนไลน์จริงๆ แล้วการตอบรับดีมาก เอออันนี้มันโบราณจริงไง ฮะ เหรอ
จองวันหนึ่งประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ออเดอร์ ส่วนรา
คือโอ้โหออเดอร์นึงอาจจะสั่งแบบร้อยชิ้นก็ได้ ก็ไม่แน่เหมือนกันไงอย่างนี้ครับหากใครสนใจหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วนะครับ

หรือจังหวัดใกล้เคียงอยากจะลองสั่งดูลองโทรไปถามไหม

ถ้าคุณอยู่พิศนุโลกจะใจดีก็ขอบคุณมาก
ถ้ามีน้ำใจก็ขอบคุณมากจริงนะคะ
ไปไกลถึงพิโลกถ้าอยู่กรุงเทพเยาวราชก็มี

มีอีกหนึ่งร้านที่เคยทานแล้วอร่อย

เออใช่เมื่อวานไปเยาวราชก็ลืม
ลืมอะไรลืมกินข้าวลืมเอาตังค์ไปไม่ใช่อะไร
มันนึกได้เอาวันนี้เป็นคนยังไงนะ

ไม่ได้ลืมซื้อนะลืมเอาตังค์ไป

เออสิ้นเดือนก็อย่างนี้แหละ